เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่กัด
ลิ้นกับฟันพบกันทีไร
เรื่องใหญ่ค่ะคุณอย่างเช่นแมวกับหนูโอ๊ยมีให้ดูเยอะแยะ
ตั้งแต่กาตรงการ์ตูนทอมแอนเจอรี่อะไรบ้างแหละ
แต่จะพาไปดูบ้านนี้แมวกับหนูจู่เป็นเพื่อนกัน

ก็ต้องกอดด้วยความเอ็นดู

เอาหนูมาหอมเอาหนูมาดมที่ไหนได้

ก็นั่นแหละค่ะนี่แหละเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม อะไรครับ

แต่จริงมันเล่นกันแหละผมว่านะมันไม่ถึงขั้นแบบทำร้ายกันหรอก
ใช่เพราะว่าแมวถ้ามันเล่นกับแมวเองมันก็จะเล่นแบบนี้

ใช่มันก็จะเล่นกอดกันสักพักหนึ่งตีกันแล้ว ใช่แล้ว
แต่เรื่องของเรื่องคนที่เขาเลี้ยงเอาไว้เนี่ย
เขาตั้งใจให้แมวเนี่ยขับไล่หนูถูกไหม ใช่
ตอนแรกตอนแรกหนูมันเข้ามาเขาก็เลยเลี้ยงแมว

ใช่แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าแมวกับหนูเป็นเพื่อนกัน

หนูอาจจะมีการเจรจาอะไรกับแมวไหม
นี่ไงคุณชนะเลี้ยงแมวแล้วเลี้ยงหนูบ้างยัง ไม่เลี้ยงเลยไม่
เลี้ยงเลยหนูไม่เลี้ยงไม่เอาไม่ชอบ